คุณผู้ชมครับยังต้องขยายผลต่อแม้ว่า
เปล่ากระนวลจะถูกวิสามันฆาตกรรมไปแล้ว
เพราะว่าเพื่อนของเขาหนีไปได้

อาจจะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
ส่วนแฟนสาวของเปล่ากระนวลนั้น
ที่ได้รับบาดเจ็บตอนที่หนีไปด้วยกัน

แล้วก็นำตัวไปสอบขยายผล

นายอานนท์หรือว่าเป่ากระนวลไปแล้วนะ

ที่บ้านโคกสว่างจังหวัดขอนแก่นนะครับ

การจับกลุ่มครับมาเปิดห้องพักในรีสอร์ทกลางเมืองตำรวจเข้าไปปิดล้อมครับ
คุณผู้ชมฮะแต่กลุ่มผู้ต้องหายิงตอบโต้นะครับมีปะทะกันอย่างดุเดือด
คุณผู้ชมคงได้ยินเสียงจากภาพไปแล้วนะฮะ ล่าสุดครับกล้องวงจรปิดในรีสอร์ท
พบว่าในเปล่าครับกับแฟนเนี่ยขับรถเข้ามาช่วงตีหนึ่งของวันที่เจ็ดธันวาคมตอนบ่ายสอง
คุณผู้ชมนะฮะ เจ้าหน้าที่ชุดแรกพร้อมอาวุธค่อยๆโอบล้อมเข้าไป
โอบล้อมเข้าไปปิดล้อมแต่ไม่ถึงสามนาทีคุณผู้ชมในเปานะฮะ
เปล่าเนี่ยขับรถฝ่าวงล้อมออกมานี่เป็นตำรวจที่เข้าปิดล้อมที่ผมบอกเมื่อสักครู่
ฝ่าวงล้อมคุณผู้ชมฮะขับชนเนี่ยครับไถรั้วรีสอร์ทออกไป
แล้วชนประตูหน้าออกไปอย่างระทึกจริงๆครับแล้วมีการยิงตอบโต้กับเจ้าหน้าที่เป็นระยะระยะด้วย
นี่ครับคุณผู้ชมครับจังหวะที่เปล่าจะหนีออกไปจากรีสอร์ทครับ
คาดว่าในเปล่าเป็นคนขับแล้วแฟนสาวเนี่ยนั่งไปด้วยพร้อมของกลางฮะ
อาวุธปืนสงครามเสื้อเกราะกันกระสุนนะครับแล้วก็ยาเสพติดอีกจำนวนมาก
นอกจากนี้พบว่ายังมีเพื่อนของนายเปล่าอย่างน้อยสองคนใช้รถกระบะขับมาหาที่รีสอร์ทครับ
นี่ฮะคันนี้ฮะสีขาวแต่หนีไปก่อนที่ตำรวจจะเข้าปิดล้อมได้ไม่นาน
หลังจากวิสามันไปแล้วเมื่อวานนี้แฟนสาวนะครับที่ร่วมกับในเปล่าหนีเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บจากการยิงประทะถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่น
นี่ครับรถเพื่อนของในเป่าที่มาแล้วหนีไปก่อน
ตำรวจเตรียมอายัดตัวแฟนสาวที่ผมบอกครับสอบสวนขยายผลฐานเป็นผู้ใกล้ชิด
และมีส่วนร่วมในการหลบหนีซึ่งต้องถูกตรวจสอบทรัพย์สินและเส้นทางการเงิน
รวมถึงข้อมูลยาเสพติดด้วย ส่วนรถที่ในเปล่าเนี่ยใช้ขับหนีนะครับ
มีการแจ้งหายไว้ที่สพปากน้ำปรานที่ประจวบนู่นนะฮะ
ประจวบคลีขันสามสิบกันยายนที่ผ่านมาครับ นางสาววันเธอเป็นเจ้าของรถ
เล่าบอกว่า รถของเธอเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่งมาตีสนิทกับน้องสาว
ทำเป็นไปคุยธุระกันที่ปั๊มน้ำมันแล้วยืมขับนะฮะแล้วพลาดอีท่าไหนไม่รู้ขับไปชนทางเท้า
ผู้ชายคนนั้นไม่รู้เป็นแผลหรือเปล่านะบอกเดี๋ยวจะเอาไปซ่อมให้
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยคุณผู้ชม
ผู้ชายคนดังกล่าวมีพิรุษ คือคุยว่า เนี่ยผมใช้เงินวันละเป็นหมื่นนะ
แต่ไม่รู้ว่าทำงานอะไรพอเห็นข่าวในเปล่าถูกวิสามัน
นี่รถฉันนี่นะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าผู้ชายที่มาตีสนิทเนี่ยนะฮะ
เอารถไปเนี่ยเป็นพวกของในเปล่าหรือเปล่าครับ
มันบอกว่ามันเป็นคนรวยแม่มันรวยให้ใช้เงินวันละหมื่นพาไปเลี้ยงอยู่นะ
แล้วทีนี้พอมันขับรถขับรถไปไหนกันก็ไม่รู้
แล้วทีนี้มันขับไปชนไปชนฟุตบาทข้างหน้ามันพัง
มันก็เลยเอารถไปซ่อมแล้วก็ไม่รู้อีกเลยว่าเป็นยังไง
พอมารู้อีกทีก็ข่าวที่ว่านายเปาอะ ขับรถน้องหนูอะไปนี่แหละค่ะ
ความคืบหน้าของคดีล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจกองปราบปรามและชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่นะครับ
ก็อยู่ระหว่างขยายผลจับกลุ่มเพื่อนของเปล่าที่หลบหนีอยู่
เบื้องต้นทราบชื่อหนึ่งคนคือนายประดิษฐ์พรครับ
อย่างไรก็ตามเชื่อว่ากลุ่มที่หลบหนีน่าจะมีอาวุธซึ่งหากมีการต่อสู้แล้วก็นะครับต้องประเมินตามสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งครับ